อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะจากที่เมื่อวันก่อนเราเล่าไปที่ว่าเหมือนมีกระบะขับแข่งมาบนท้องถนนน่ะ แล้วสุดท้ายแล้วกระบะคันหนึ่งไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่มีสองสาวขี่ซ้อนกันมาเนี่ยค่ะจังหวะเนี้ยค่ะแล้วคนนึงเนี่ยกระเด็นออกมาแต่อีกคนถูกลากไปประมาณสักห้าสิบเมตรได้ไปดูอาการของทั้งสองสาวกันหน่อยนะคะ อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสาย สี่สิบสอง เพชรเกษมตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองปัตตานีค่ะ สองสาวผู้บาดเจ็บนะคะก็คือนางสาวนุสรีนิอาลีนะคะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนคนซ้อนคือนางสาวนูรฮาฟีซาลาเตะค่ะตอนนี้เนี่ยนางสาวนุสรีเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วแต่นางสาวนูรฮาฟีซาอาการยังสาหัสเพราะ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยขอแก้ไขความเข้าใจผิดก่อนหนึ่งเขาไม่ได้ขับแข่งมากับกระบะอีกคันที่ติดลูกกรงแต่กระบะคันนั้นน่ะขับจี้หลังเขาก็เลยพยายามที่จะหักหลบแล้วปรากฏว่าจักรยานยนต์คู่กรณีเนี่ย
ก็ตัดหน้ากระทันหันแบบกระชั้นชิดจริงจริงเขาเบรกไม่ทันเนี่ยค่ะ
มันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุนี้ขึ้นซึ่งเบื้องต้นไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บแล้ว
ให้เงินช่วยเหลือไปแล้วรายละห้าพันบาท ส่วนที่ญาติเรียกร้องบอกว่าอยากจะให้รับผิดชอบมากกว่านี้
จ่ายเงินในการดูแลเรื่องค่ารักษาทั้งหมดเขาก็อยากจะขอความเห็นใจ
เพราะเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยก็เป็นเพียงคนขายเสื้อกระสอบธรรมดา
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกยานพงศ์อุบลบานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองปัตตานีบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นแล้วก็ดูคลิปเหตุการณ์แล้วนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าคู่กรณีคือคนขับกระบะและรถจักรยานยนต์
มีการขับขี่ประมาทร่วมกันนะคะแต่เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนจากพยานแล้วก็สถานที่เกิดเหตุเพิ่มเติมอีก
ตอนนี้กำลังเร่งพนักงานสอบสวนให้สรุปสำนวนอย่างละเอียดว่าตกลงแล้วเนี่ยใครผิดใครถูกอย่างไร
ส่วนผู้ขับขี่กระบะคันที่ติดลูกกรงเหล็กอะค่ะเดี๋ยวตำรวจก็จะเรียกมาสอบถามเหมือนกันว่ามีการขับขี่ที่มันประมาทหรือว่าอันตรายหรือเปล่า